ขึ้นหน้าเหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปชิงรถกระบะ
ขวบสี่ขวบนั่งมาสักสี่ห้าคน
ระหว่างทางคนขับจอดรถแต่ว่าไม่ดับเครื่อง
ลงไปซื้อของน้องนั่งอยู่บนรถนะครับ
ลงจากรถแล้วก็ขโมยรถหลบหนีไป
จากศรีสะเกดครับขับไปชนแท็กซี่แถวกรุงเทพแล้วไปจนมุมตำรวจถูกจับได้ที่ประจวบครับ
จากเหตุการณ์ที่มีหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปีขับกระบาดจากโรงเรียนเพื่อกลับบ้าน
โดยมีเด็กแล้วก็เพื่อนของเขามารวมห้าคน
ซึ่งเบาะหลังนั้นเป็นน้องอนุบาลครับเด็กชายวัยสองขวบกับน้องสาววัยสี่ขวบนั่งมาด้วย
แต่ว่าระหว่างทางนั้นเขาไปแวะซื้อของจอดรถบริเวณหน้าร้านเครื่องเขียนแห่งหนึ่ง
นั่งอยู่ที่เบาะหลังผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีฮะ
เมื่อเธอเดินกลับออกมาอ้าวน้องมานั่งอยู่ข้างนอก

แล้วก็ไปถามน้องอายุสี่ขวบเล่าได้เป็นฉากเลยนะ
ว่าคนร้ายเป็นใครมาจากไหนคนร้ายใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำมาคนเดียว
ไม่ได้ใส่อะไรปิดบังใบหน้าเลย
แล้วก็ข่มขู่น้องแค่สองกับสี่ขวบเนี่ยถูกคนร้ายข่มขู่
ลงไหมถ้าไม่ลงเดี๋ยวจะเอาตัวไปด้วยนะ เออแบบ
เขาเลยรีบพากันลงไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าร้าน รีบพากันลงน้องสองขวบบอกว่าอย่ามาตีพี่ผมนะถ้าเกิดตีพี่ผมผมตีคืนนะ
อันนี้แค่สองขวบนะน้องสี่ขวบบอกว่าหน้าเขาเหมือนโจร

ใช่น้องบอกหน้าเหมือนโจรค่ะโจรแน่เลย
โจรอิหลีก็พูดเป็นภาษาอีสานด้วยนะฮะ
คือเมื่อวานนี้นะทางด้านของนางจินตนาพึ่งพักเนี่ย

แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุไปเฉียวชนกับแท็กซี่ในกรุงเทพ
คือขโมยที่ศรีสะเกดนะขับเข้ากรุงเทพไปชนกับแท็กซี่
ตำรวจก็เลยรู้ตัวว่าคนร้ายขโมยรถมา
ทำให้เริ่มมีความหวังว่าจะได้รถคืน
จนมาล่าสุดเนี่ยเพิ่งทราบว่าตำรวจเจอรถแล้ว

ทำอะไรไม่ถูกเลยแต่ว่าไปเจออยู่ที่ประจวบนะฮะ
เอาไปฟังเสียงเขาหน่อยครับ คุยกันก็แม่ก็ว่า ได้ไม่ได้หรือเป็นยังไงห้าสิบห้าสิบก็นึกในใจว่าโอ๊ย แล้วแต่เวรแต่กรรมเด้อแล้วแต่บุญทำมา ก็ทำใจไประดับหนึ่งนะ
แต่มาได้ยินข่าวว่า เจ้าหน้าที่จับได้แล้วก็อุ้ยดีใจ
รู้สึกดีใจมากที่ หน่วยงานทุกหน่วยที่ช่วยกัน
แม่ขอขอบคุณหน่วยงานช่องไทยรัฐทีวีแล้วก็ตำรวจศรีสะเกษ
ตำรวจหัวหินแล้วก็ตำรวจพระหลโยธิน
แม่รู้สึกดีใจมากดีใจจนพูดอะไรไม่ถูกแล้วตอนนี้
มันรู้สึกดีใจค่ะขอขอบคุณทุกหน่วยงานค่ะ
ที่ดีใจขนาดนี้เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่มาจากน้ำพักน้ำแรงทั้งชีวิตของพ่อ
และเป็นรถที่ครอบครัวใช้ไปไหนมาไหนซื้อของซื้อของไปเที่ยวกันประจำ
ตอนที่รู้ว่าหายพ่อนี่เขาแทบสุดเลยทีเดียว
เขาบอกว่านี่เช่นเดียวกันกับน้องน้องที่เป็นคนขับรถในวันที่เกิดเหตุอายุสิบเจ็ดเอง
นะบอกว่ารู้สึกผิดมากกับสิ่งที่ทำไปเพราะว่าคือยอมรับผิดอะ
รับทุกอย่างว่าตัวเองประมาทล้วนเลยเพราะว่าปล่อยให้เด็กอยู่บนรถลำพัง
สตาร์ทเครื่องทิ้งเอาไว้แล้วก็ลงไปซึ่งตอนนี้พอตำรวจบอกว่าเจอแล้วเนี่ยดีใจมากเลย
ก็จะจำเป็นบทเรียนเอาไว้ตลอดชีวิตเลยนะครับ
ดีใจแบบทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะก็เลยรีบคุยกับแม่เป็นการส่วนตัวว่าเออแม่เราได้ทราบข่าวแล้วนะว่า

เป็นความประมาทหนูรู้สึกผิดค่ะที่หนูประมาทจริง
ไม่คิดว่ามันจะพลาดแค่เสี้ยววินาทีเดียวที่เขาเอาของเราไปได้
ความรู้สึกจริงคือหนูยอมรับผิดจริงเพราะว่าตัวเองไม่ได้เดินทางมาคนเดียว
คือมันมีอีกกี่ชีวิตชีวิตที่อยู่บนรถค่ะ
อันนี้รู้สึกผิดแล้วก็ยอมรับผิดจริงค่ะ นะฮะ

พยานผู้เห็นเหตุการณ์ไปชี้รูปผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
พยานก็ยืนยันตรงกันว่าคือคนที่ก่อเหตุวันนั้นจริง
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเพื่อยื่นสารอนุมัติเป็นหมายจับ
คาดว่าจะนำหมายจับนั้นไปคุมตัวคนร้ายที่สภหัวหินกลับมาในพื้นที่
เกิดเหตุได้อีกไม่เกิน สองสาม วันนี้ครับ
ทางด้านนายสังทองพันศรเจ้าของรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ไปชี้ร่องรอยให้เห็นว่าเนี่ยเสียหายนะถูกชนท้ายเมื่อช่วงสองทุ่มของวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ
คุณสังทองบอกว่าขณะที่กำลังไปส่งผู้โดยสาร
มีกระบะมาชนท้ายอย่างแรงจนผู้โดยสารเนี่ยกระเด็นตกจากเบาะเลยครับ
นะฮะหลังเกิดเหตุนายสังทองก็ลงไปเจรจากับคนร้าย
เพื่อไปตกลงเรื่องของค่าเสียหายแต่คนร้ายบอกว่าพูดจาไม่รู้เรื่องเลยอะ
เขาบอกว่าคล้ายคนเมาอะเหมือนจะเมาหน่อย
อ้างว่าเป็นรถพี่สาวผมยืมมาขับบ้างอะไรบ้างพูดจาไม่รู้เรื่องครับ
ไปแจ้งความนะแล้วก็ขอบัตรประจำตัวประชาชนของคนร้ายเอาไว้
เพราะคาดเดาแล้วว่าไม่น่าจะใช่รถของตนเองหรือว่ายืมมาตามที่กล่าวอ้าง
คือต้องบอกว่าเป็นไหวพลิบของคนขับแท็กซี่คันนี้จริงนะไม่อย่างนั้นตามตัวไม่เจอนะ
ใช่ครับสุดท้ายเนี่ยพอขับขับตามตามกันไปคนร้ายอาศัยจังหวะรถติด
ขับหนีไปเลยครับยังไม่เข้าสอนอนเลยนะฮะ
เมื่อนายสังทองทราบข่าวว่าอ้าวตำรวจตามจับคนร้ายได้แล้ว
ก็เลยโอ้โหดีใจมากดีใจกับทั้งเจ้าของรถกระบะดีใจกับทั้งตัวเองเพราะว่า
ขับรถมาสิบกว่าปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะ
พร้อมขอให้ช่วยกันซ่อมรถให้หน่อยเพราะว่าเขาทำประกันแค่ชั้นสาม
เงินมันก็ไม่ได้พอครอบคลุมในการไปซ่อมรถของเขาไงนะครับ